เครปทานไส้อะไรเอ่ย

เออแต่ว่าคราวนี้สิ่งที่คุณสืบสกุลจะทานอะ

ดิฉันจะพาคุณสืบสกุลพาคุณผู้ชม
ไปจัดแบบแน่นจุก
เครปไส้ทะลักแล้วไส้เขาไม่ธรรมดา
ลองดูไส้นี้หน่อยค่ะกับไส้หมูกรอบค่ะ

หน่วยสงสัย มันคืออะไร พี่ก็สงสัย บ้านผมเรียกว่า สมารอเด็ก สมารอเด็ก ทำจากอะไร ทำจากเนื้อปลา แล้ว คุณนุ้ยสงสัยมันคืออะไร พี่ก็สงสัย ทำจากอะไร โอ้ โห คุณเครปคะน้าหมูกรอบไม่เคยเห็นเลย โอ้โ ฮ

นี่ไงมันจะกินได้จริงใช่ไหม
บางคนเขาก็ถามแล้วนี่ไม่ใช่แค่ไส้แปลกไส้เดียวนะ
เขายังมีเครปเส้นเล็กแห้ง
เขาก็มีค่ะเครปข้าวมันไก่
เครปส้มตำปูปลาร้า
คือแต่ละอย่างอะเนี่ยคุณผู้ชมคะ
มันเป็นคลิปที่กลายมาเป็นไวรัลด้วยค่ะ
และกลายเป็นคลิปที่เป็นดราม่าด้วย

การทำเครปแบบนี้ฉีกทุกกฎ

ชาวเน็ตก็สงสัยไง

เขาขายจริงแล้วเครปไส้ล้ำเนี่ย
มาจากคอมเมนต์ของชาวเน็ตนี่

แล้วก็อีกนิดนึงคือดราม่าต่ออีกนิดนึง
ชาวเน็ตก็ถามถ้ากินได้จริงมันกินลำบากหรือเปล่า

ใช่ค่ะแต่จุดเริ่มต้นเลยที่มาที่ไป
มันมาจากคอมเมนต์หนึ่งที่เขาไปเม้นต์เอาไว้
แล้วก็บอกว่าเครปร้านนี้ขายแพง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไง
แล้วก็บอกว่า๑๕๙ได้กะเพราตั้งสี่จานแน่
แม่ค้าผู้หญิงคนนี้มาตอบเลยค่ะ
ตอบคอมเมนต์แล้วตอบเป็นวีดีโอจัดแบบเป็นกระเพรา
เอาข้าวใส่ลงไปในแป้งเครปนะ
แล้วก็มีกระเพราสี่จานเน้นโปะไข่ดาวให้อีก
เดี๋ยวขอดูภาพตอนทำกระเพราเครปกะเพรานะคะ
นี่คือตอบเป็นคลิปแบบนี้
แล้วคลิปนี้เชื่อไหมคุณแจ้งเกิดมากนะ
เพราะว่าคนมาดูเนี่ยแบบ๕ล้านกว่าวิวอะ
อันนี้ตอนเอาข้าวใส่ไปนะแล้วก็ปกกะเพราไป

คือเธอจะบอกว่าเนี่ยว่าว่าเครปร้านฉันแพงใช่ไหม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย
เทียบกับกะเพราไข่ดาวได้ตั้งสี่จาน
นี่ไงฉันก็เครปจานบะเริ่มเลย

เออแล้วนี่นี่ข้าวมันไก่ก็เอามาทำเป็นเครปเหมือนกัน
แล้วมีส้มตำปูปลาร้าที่เขาใส่นะ
ไม่คิดว่าส้มตำมันจะเข้ากับเครปอาหารแบบนี้ด้วยเหรอคุณ ครับ

กินยากกินลำบากนะแต่ว่าจริงมีคนเข้าไปดูเนี่ย
เข้าไปชมถึง ห้า ล้านกว่าครั้งเกือบ หก ล้านแล้วนะ
ใช่ที่บอกไงคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าเอาจริงแป้งมันก็เท่ากับข้าวนั่นแหละ
คือคนกินได้เขาก็กินคนที่กินไม่ได้เขาไม่ชอบเขาก็ไม่กินก็แค่นั้นเอง
แต่เธอนะเธอโพสต์คือวันนี้จริงเราก็จะไปหาแหละไปถามเธอ
แล้วว่าเปิดร้านหรือเปล่าปรากฏว่าวันนี้เขาปิดร้านเขาปิดร้านวันหนึ่ง
ไอ้ที่ปิดร้านไม่ได้เกี่ยวกับดราม่าว่าแบบทำเครปกินไม่ได้หรืออะไรนะไปทำธุระเฉย
แต่แม้ว่าจะปิดร้านนะนักข่าวเราไม่ย่อท้ออยากไป คุยกับพี่คนนี้นะ ฮะ ใช่ อืม
นางสาวเหมือนฝันสังขบุตรเป็นเจ้าของร้านเครปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเธอก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา
ใช่เพราะอะไรทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาให้สัมภาษณ์ถึงแม้ว่าวันนี้ร้านจะปิดก็จริงเนี่ยนะคะ
ถามว่าเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างคลิปเนี่ยกลายเป็นไวรัลแล้วลองฟังเสียงหน่อยไหมคะ
วมถึงให้เธอชี้แจงเรื่องดราม่าด้วยค่ะ
ก็เลยแบบอ่าโอเคฉันทำประชดคุณอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะแบบดังขนาดนี้เราก็งงเหมือนกัน ดิฉันอยากทาน
เริ่มแรกก็อาจจะประชดนิดนึงแต่ทำไปทำมาเนี่ยพวกนี้มันกินได้จริง
บอกแบบนี้แล้วก็เคล็ปทั้งหมดก็มีคนซื้อจริงมีคนสั่งจริง
ไม่ได้ทำมาเพื่อสร้างคอนเทนต์หรือประชดเพิ่มเติม
ย่างตรงไหนก็นี่ไงแป้งเครปก็เหมือนจานเลยแล้วก็ตักกินแบบนี้
แล้วก็กัดแป้งเข้าไปนี่ไงกัดแป้งเข้าไปก็เหมือนตักข้าวกินคำนึง
กับคณะหมูกรอบคำนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

แต่จริงเคฟคาวเครปหวานเดี๋ยวนี้มันมีไส้แปลกเยอะแล้วกินได้ทั้งนั้นเลยนะ

อนะครับก็จบดราม่านะจบดราม่า
ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจนะ